คุณผู้ชมคะมาถึงเหตุสะเทือนขวัญที่เมื่อวานได้นำเสนอไป
ใครเห็นข่าวนี้ก็ตกอกตกใจไปตามตามกัน

สามีที่คลั่งแล้วก็ไปเอาน้ำมันราดภรรยาจุดไฟเผาหนีลงไปในน้ำ
ก็ตามไปจ้วงแทงจนเธอเสียชีวิต
แล้วก็ขับรถกระบะคันสีขาวเนี่ยหนีไป
ล่าสุดเนี่ยตำรวจไปติดตามจับกลุ่มได้แล้วนะคะ
สามีคนนี้นะคะได้แถวสะพานบังปะกงฉะเชิงเซา

ตอนที่ตำรวจไปเนี่ยกำลังจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตายนะคะ
นายพิสุทธิสิริจันโสดาค่ะ
หรือว่าในต้นนะคะคนนี้อายุสี่สิบสองปี
นี่คือผู้ต้องหาที่ฆ่านางสาวนัทธนัน
หรือว่านางสาวหมอนนะคะภรรยา
ตำรวจจับได้แล้วเมื่อช่วงเช้านะคะ
หรือถนนบางนาตราดใกล้สะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง

ในรถเนี่ยก็มีมิดดาบที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
ท้ายรถมีข้าวของเครื่องใช้เยอะเลยคุณผู้ชม
ในต้นรับสารภาพบอกว่าก่อเหตุจริง
พอก่อเหตุเสร็จก็ขับรถวนไปตามเส้นทางต่างไปจนถึงชนบุรี
แล้วก็วกกลับมาจอดตรงจุดนี้แหละ
จะกระโดดน้ำฆ่าตัวตายแต่ว่าถูกตำรวจจับได้ซะก่อน
ยืนยันไม่ได้ตั้งใจก่อเหตุไม่ได้วางแผนมาก่อน
ทะเลาะกันหลายเรื่องรวมทั้งเรื่องหึงหวง
ตนเองรู้สึกเสียใจนะคะรักภรรยามากทุกอย่างยกให้หมด
อยากจะขอโทษสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปค่ะ
ไม่ได้วางแผน
ทำเยอะเหรอคะ วางแผนมาก่อนหรือเปล่าครับ ไม่ได้วางแผน ไม่ไม่มีวางแผน เรากะจะฆ่าตัวตายตามไปด้วยเหรอ ใช่ครับใช่ครับ เสียใจไหมเสียใจไหม
แล้วคือทำไมเราต้องจุดไฟเผาเขาเอาน้ำมันไปเตรียมเตรียมการมาเหรอฮะ ขอโทษ ขอโทษ ครับ
หลังก่อเหตุทำไมถึงไปที่บางประกงครับ
แล้วทุกอย่างมันชื่อเมียผมหมดเลย

ขอบคุณครับ
ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการนะคะเปิดเผยบอกว่าผู้ต้องหาสารภาพ โดยบอกว่าตนเองเนี่ยอยู่กินกับผู้ตายมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วพบว่าผู้ตายเนี่ยแอบแชทคุยกันกับผู้ชายคนอื่น

ก็เลยมีปากเสียงกันผู้ตายเนี่ยไปอยู่กับเพื่อนสิบกว่าวันจนเมื่อวานนี้เนี่ยนัดกันให้มาหาแล้วก็ไปทำบุญด้วยกันทำบุญเสร็จก็ระหว่างนั้นเนี่ยเห็นผู้ตายยังแชทคุยกับคนอื่นก็เลยมีปากเสียงกันรุนแรงค่ะ
ผู้ต้องหาเอาน้ำมันเบนซินที่เตรียมมาราดใส่ผู้ตายด้วยตัวเองด้วยแล้วขู่ว่าจะเผาให้ตายไปเลยด้วยกันทั้งคู่นะคะส่วนผู้ตายก็ทำใจดีสู้เสือจนผู้ต้องหาเริ่มใจเย็น ขับรถมาตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่เราเห็นคลิปอะค่ะตรงนี้คือเขาเตรียมเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็จอดรถแวะซื้อไอศครีมนะคะจังหวะนั้นผู้ตายก็ครับอาศัยจังหวะเผลอวิ่งลงจากรถไปขอความช่วยเหลืออย่างที่เราเห็นในคลิปนะคะก็เลยทำให้ผู้ต้องหาตอนนั้นสติแตกเอาน้ำมันมาสาดใส่ผู้ตายนะคะ
หยิบไฟแช็กมาจุดพลเมืองดีถูกไฟลวกไปด้วยเขาก็หนีลงน้ำผู้ต้องหาหยิบมีดตามไปจ้วงแทงจนเสียชีวิตคือเขาบอกว่าน้ำมันเนี่ยซื้อไปเติมรถมอเตอร์ไซค์นะคะไม่ได้เตรียมมาก่อนแต่ตำรวจยังไม่เชื่อค่ะ
หึงหวง หึงหวงแล้วก็มีเรื่องระหองระแหงกันมาตั้งประมาณสองปี
ไปเจอแชทที่ที่ผู้ตายเนี่ย คุยกับ คนอื่น
ครับก็หาเรื่องทะเลาะมาตลอด เขาทะเลาะกันมาในรถ
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็น้ำมันราด
ไม่เตรียมมาลาดตั้งแต่รถเขากลับเผาตายด้วยกันทั้งคู่
ผู้ตายก็อ้างว่าหิวน้ำก็จอดรถ

วิ่งหนีก็ไปยืนอยู่หลังคนแถวนั้นนะครับ
ก็มีปากเสียงกันอีกหน่อยนึงแล้วก็เอาน้ำมันมาราด
ตอนนี้เขาบอกตอนหลังจากนั้นเขาสติแตกแล้ว
แต่เขาก็วิ่งไปเอา ไฟแช็กแล้วก็มีด แล้วก็จุด
ไปบางนาตราด บางนาตราดเสร็จก็ไปวนจอดอยู่ตรงนั้น
ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อจะ โดดน้ำตายแต่ผมไม่ค่อยเชื่อหรอกครับ
นายพิสุทธิ์สิริจันโสดานะคะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมจับตัวได้แล้ววันนี้นะคะ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
พาอาวุธมีดไปในเมืองโดยไม่มีเหตุอันควร
ส่วนข้อหาอื่นกำลังอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ

ก็เคยก่อคดีช่อกงทรัพย์บุกรุกเมื่อปีห้าสี่
พอปีห้าเจ็ดเคยเอามีดจี้ท้องตัวเองจะฆ่าตัวตายประชดรักที่จังหวัดเพชรบูรณ์
ขอเจอแฟนสาวเป็นครั้งสุดท้ายตอนนั้นตำรวจเกลี้ยกล่อม

แล้วก็เลิกกับแฟนคนนั้นไปมีแฟนใหม่
แล้วก็ล่าสุดก็มาก่อเหตุจนนำไปสู่ความสูญเสีย

เราไปดูฝั่งครอบครัวของนางนัทธนันกันบ้าง
เรียกร้องเลยนะ ประหารได้ไหม
ทำกับลูกฉันน้องฉันแบบนี้ประหารได้ไหม
ครอบครัวของนางนัทธนันครับที่อำเภอหนองแสงอุดรธานี
ก็เตรียมสถานที่รับศพนะครับ
ซึ่งคาดว่าศพน่าจะถึงบ้านเกิดไม่เกินเที่ยงคืนวันนี้
ผู้สื่อข่าวได้คุยกับนางจิตจูมฟองอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีครับ
แม่ของนางนัทธนันเล่าบอกว่า ผู้ตายเป็นลูกคนที่สี่นะ
แล้วก็ไปทำงานอยู่นิคมอุตสาหกรรมบางปูที่สมุทรปราการนั่นแหละ
เคยพามาที่บ้าน สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย
สอดคล้องกับนางสมคิตบุตชาพี่สาว
บอกโอ้โหไม่คิดเลยว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับครอบครัว
เพราะว่าต้นเนี่ยนะคือเล่นพนัน
ขี้หึงทำร้ายน้องสาวบ่อย
ทะเลาะกันเดี๋ยวก็ดีกันทะเลาะกันเดี๋ยวก็ดีกัน

คือต่างคนต่างมีลูกติดก็ทะเลาะกันเรื่องลูกนี่แหละนะครับ
น้องสาวของเธอยังต้องรับผิดชอบค่างวดรถ
ผ่อนเดือนละหมื่นสอง หมื่นสองเนี่ยสามปีแล้ว
ก็อยากจะให้ในต้นเนี่ยช่วยเหลือบ้างนะครับ
น้องเล่าว่าเลิกกับในต้นได้สิบวันแล้ว
แล้วอยากจะย้ายออกไปอยู่กับเพื่อน
แล้วโทษสูงสุดที่อยากในต้นได้รับเนี่ย

ทั้งพี่สาวแล้วทั้งแม่ครับ
ส่วนมากสิเป็นเรื่องหึงหวงค่ะ บัดนี้ พี่ก็สงสัยแต่ว่าเขาก็อาจสิเล่นการพนันนำจังซี่ล่ะค่ะเฮาก็บ่
ไปนำบ่อรถน่ะไปอยู่ให้เพื่อนมาขับให้อยู่นำกันมา
ปีเดียวคบหากันมามันบ่น่าสิมาเฮ็ดจังซี่ให้ เดินดำเนินคดี ให้ถึงที่สุดค่ะอยากให้
อยากให้ค่ะอยากให้ถึงประหารชีวิต เกิดดีสมสุขด้วยหลายเกิดสนุกสุขสำบาย เออ ไปให้คนทุกข์คนยากอันนี้ บักอันนั้น